เมื่อหกโมงเช้าที่ผ่านมาครับตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราช
ได้รับแจ้งว่ามีคนที่เขาถูก ปล้นชิงทรัพย์ไปนะฮะ
จำนวนไม่น้อยนะครับเงินสดเนี่ยเป็นล้านนะครับ
ทองคำเนี่ยรวมรวมแล้วน้ำหนักเป็นสิบบาทนะครับ
มูลค่ารวมกันแล้วก็ล้านกว่าบาทนะฮะทั้งเงินทั้งทองคำนะครับ
ที่เกิดเหตุอยู่ที่วัดท่าแพรริมถนนสายนครศรีธรรมราชบางปู
ตำบลปากภูนอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะครับคนที่ถูกคนร้าย
อ่าตอนนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องรอดูก่อนว่าจะสองคนที่มา
หรือว่ามีพวกมาอะไรมากกว่านี้จะจี้หรือจะป้นเนี่ยเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง
แต่แต่ว่าคนที่ถูกทำร้ายอ่าแล้วก็ถูกชิงทรัพย์ไปเนี่ย
คือนายสมยศลาวัลอายุห้าสิบเก้าปีเป็นชาวตะบนปากภูนนะฮะ
อ่าเขาก็อยู่กับภรรยาที่อยู่ด้วยกันภรรยาไม่ได้ถูกทำร้าย
ยืนหน้าตื่นอยู่ในที่เกิดเหตุเลย จุดเกิดเหตุ
อยู่หน้าสาราการประเรียนของวัด นายสมยศบาดเจ็บก็คือศีรษะ
เหนือกกหูซ้ายมีแผลแตกนะฮะ แล้วก็ให้ข้อมูลบอกว่า
ในวัดเนี่ยเมื่อคืนนี้เขามีการจัดงานศพของอ่า
ชาวบ้านแถวนั้น ทีนี้ก็มีการเปิดเล่นพนันกัน
แถวริมกำแพงวัดแต่เจ้าภาพเขาบอกเขาไม่เกี่ยวข้องด้วยนะ
พวกนี้พอเห็นมีงานศพก็จะชอบมาเปิดวงพนันเล่นไฮลงไฮโลเล่นไพ่อะไรพวกนี้นะครับ
อยู่แถวริมกำแพงวัดติดกับคลองท่าแผ่ ข้างสาราพ่อท่านคล้ายวาจาศิษย์ด้วยนะครับ
ออกมาจากบ้านมาที่วัดมากับภรรยาเพื่อมาเป็นเจ้ามือไฮโล ที่เปิดเล่นในงานแถวแถวนี้นะครับ ค่ะ
ก็เล่นกันตั้งแต่ดึกยันฟ้าสาง จนเช้าเขากับภรรยาก็เดินออกมาจากบ่อน
เพื่อจะมาขึ้นรถที่จอดเอาไว้จะกลับบ้าน
ขณะขึ้นไปนั่งที่เบาะแล้วจะขับจะติดเครื่องอยู่แล้ว
คนร้ายสองคนผู้ชายถือปืนพกนะฮะตรงเข้ามาจี้เขากับภรรยาไม่ให้ขัดขืน
ขู่ให้ส่งทรัพย์สินมาให้นายสมยศก็พยายามสู้
ก็เลยถูกคนร้ายใช้ด้ามปืนตีที่ศีรษะจนล้มซุดไป
คนร้ายก็ช่วยกันปลดทรัพย์สินเอาไปหมดเลยนะฮะทั้งเงินทั้งทองคำนะครับ
แล้วก็ยังพยายามจะสตาร์ทรถเขาด้วยนะ จะเอารถไปด้วย
แต่ว่าสตาร์ทไม่ติดก็เลยพากันหนีไปวิ่งหนีหายไปทางด้านหลังของวัด
แสดงว่าคืนนี้มีต่อ อาจจะเตรียมมาเสียเตรียมมาเพื่อเสีย
หรือว่าได้มาจากเมื่อคืนก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้ชิปมันหายไปแล้ว
ไม่รู้เนี่ยโอ้โหนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็วิทยุสกัดจับคนร้ายนะครับ
แต่ยังไม่เจอตัวนะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องไล่ตรวจสอบเพิ่มเติม
ว่าคนร้ายจะมีแค่สองคนนี้
หรือว่าจะมีพวกที่คอยคุมเชิงดูต้นทางอะไรอีกหรือเปล่า

ถ้ามากกว่าสามคนก็ต้องเป็นปล้นแล้วนะแต่ถ้าสองคนก็จี้ชิงทรัพย์นะครับแล้วก็
จะ ไล่จับเอามาดำเนินคดีข้อหาชิงทรัพย์อะนะส่วนเรื่องเป็นเจ้ามือบ่อนพนันไฮโลอะไรพวกนี้นายสมยศกับภรรยาก็ต้องว่ากันตามกฎหมายต่อไป
แต่เจ้าภาพงานศพเขาบอกเขาไม่เกี่ยวข้องด้วย ค่ะ

พี่สมยศแกไปหมดแล้วฮะชิปเชิบหายหมดแล้วตอนนี้